สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีครับคุณผู้ชมครับ
ความเคลื่อนไหวของคุณอัจฉริยะมีทุกวันจริงตอนนี้

เดินหน้าไปยื่นขอให้ตรวจสอบ
หมอที่ชนะสูตรศพคุณแตงโม

ในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม

การนำศพออกมาจำลองแบบนี้โดยไม่ได้ขออนุญาตเนี่ย
เข้าข่ายลักทรัพย์นะ
เขาเคยพูดไว้แล้วในการแถลงก่อนหน้านี้ด้วย
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
นำเอกสารมายื่นที่สำนักงานเจรตำรวจแห่งชาติ

ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
และแพทย์ที่ชนสูตรศพของคุณแตงโม
โดยระบุว่าการเคลื่อนย้ายศพออกมาทดลอง
ทดลองลักษณะบาดแผลอะไรเนี่ย
อาจทำให้ศพได้รับความเสียหายหรือปนเปื้อน

แล้วมันอาจจะกระทบต่อคดีได้ฮะคุณอัจฉริยะชี้แบบนี้
อีกทั้งบุคลากรทางการแพทย์นำศพออกมาโดยปราศจากชุดพิสูจน์หลักฐาน
หรือผู้เชี่ยวชาญด้านเรือจะทำให้เกิดความเสียหายได้
นอกจากนี้การเคลื่อนย้ายศพโดยไม่ได้รับอนุญาต

ส่วนการร้องเรียนให้ตรวจสอบผู้บังคับการนิติเวศนั้น
ก็เพื่อให้เกิดความกระจ่างว่าได้ปล่อยปละละเลยหรือไม่
ถึงเกิดกรณีการเคลื่อนย้ายศพดังกล่าวครับ
แล้วเวลาเอาศพมาเนี่ยศพมันไม่ใช่เป็น มันไม่ใช่เป็นของกลางในคดี
เนื่องจากว่ามันชนะสูตรพลิกศพเสร็จตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกแล้ว
แล้วคนมาทำวันที่สี่นะครับ
แล้วพนักงานสอบสวนก็รู้อยู่แล้วว่าใบพัดเรือเนี่ย มันตกน้ำมา
มันมีสารปนเปื้อนอยู่แล้ว แล้วคุณเอามาให้
ซึ่งเป็นของกลางในคดีนะใบพัดเรือเนี่ยเป็นวัตถุพยานที่

แล้วทำไมเอามาถึงเอามาให้หมอได้ แล้วมันทำไมถึงต้องมามีการมาจำลองแบบนี้
ซึ่งแพทย์ผู้การนิติเวชก็บอกว่าท่านไม่ทราบ
แล้วมาจำลองได้ไงนี่แหละแล้วก็มีแค่เฉพาะแค่ หมอ
แล้วก็มีผู้ช่วยหมอแล้วก็มีช่างภาพ
ส่วนกรณีการตั้งกรรมการสอบตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทั้งสี่นายนะครับ
ประกอบด้วย ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาค๑
ผู้บังคับการตำรวจภูทรนนทบุรี
และผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรี
อัจฉริยะระบุว่าไม่หนักใจนะ
ที่หัวหน้าคณะกรรมการสอบสวน
คือพลตำรวจเอกมนตรียิ้มแย้ม
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนในร้อย
กับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ส่วนประเด็นที่หลายคนสนใจครับนำกลับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง
คือเรือวันเกิดเหตุมีสองลำจริงเหรอคุณอัจฉริยะ
คุณอัจฉริยะย้ำแบบนี้บอกว่า
เรือลำเกิดเหตุของจริง
ตอนนี้ไปอยู่ที่ชนบุรีครับและถูกแยกชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้ว
ค่ะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีรายงานบอกว่า
พันธุ์ตำรวจเอกจาตุรนอนุรักษ์บัณฑิต
ภูมิกับ สถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรี
เดินทางเข้าให้ถ้อยคำกับคณะกรรมการเจรตำรวจแห่งชาติ
เป็นเวลาร่วมกว่าสามชั่วโมงแล้วค่ะ
หลังจากนั้นก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ต่อนะคะ
ภูมิกับสพมนนทบุรีบอกว่า
ถ้อยคำกับคณะกรรมการตามข้อเท็จจริง
ในการทำคดีตามพยานหลักฐาน
ขั้นตอนการสอบสวนก่อนส่งมอบ
ให้สำนักงานอายการจังหวัดนนทบุรี

ส่วนความคืบหน้าการสอบปากคำเพิ่ม
ผู้เกี่ยวข้องในคดีพร้อมแจ้งข้อหาเพิ่ม

ก็คือกระติกจ๊อปในข้อหากระทำโดยประมาท

และนายปอในข้อหาเสพวัตถุออก

ยังไงก็แล้วแต่ห้าผู้โดยสารบนเรือ
และหนึ่งกุญสือต้องเข้าให้ปากคำ
เพื่อให้ทันส่งสำนวนกลับให้อายการ
ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ